ขนยาเสพติดมาแล้วขนมาเยอะมาก
ยาบ้าเนี่ยหนึ่งล้านหกแสนกว่าเม็ด

ตำรวจขยายผลต่อยอดไปล่อซื้อ

ไปดูจังหวะที่ตำรวจจับกลุ่มตัวค่ะ

มาทำมีความผิดอะไรอย่าง ขนยาครับ ยาอย่าง

ถ้าจับทันใดเนี่ยเป็นประโยชน์กับเขาก่อน
น่าจะเป็นนะเนาะเต็มใจก็จะขยายผลครับ

พอเนาะโอเคเนาะ โอเค ขอบคุณครับ ถ่ายแล้วมาถ่ายละ ไปรถ โอเคอันเดี๋ยวไปที่ทำการเนาะ ไปลุก

จะขยายผลต่อและผู้ชายที่
โดนจับคนนี้ตำรวจถามยายังยาบ้าครับ
กระสอบมันคือกี่เม็ดรู้ไหมคุณผู้ชม

ผู้ชายที่ตำรวจจับกลุ่มตัวคนนี้คือนายบรรพฤษอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ
แล้วก็โดนจับได้ตรงถนนหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งหกแม่จันทร์

ทีนี้เขาก็บอกว่าผมกำลังจะเอายาบ้าล้านหกแสนกว่าเม็ด

แล้วพอไปถึงน่ะคนที่เขาจ้างผมเนี่ย
เขาถึงจะส่งหมายเลขเบอร์โทรคนที่จะมารับยาจากผมให้ผม
พอบอกตำรวจแบบนี้ตำรวจขยายผลต่อค่ะ
แล้วก็ไปเลยนะไปที่ สนามบินแม่ฟ้าหลวง
ทีนี้พอถึงเวลานัดหมายเนี่ยนะเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง

ขับกระบะอีซูซูมาแล้วมาจอดใกล้กับจุดที่มีการนัดพบกันเลย

ก็จับได้แปลว่าจับได้สองคนนะ
สอบปากคำทั้งสองคนเดี๋ยวเขาจะขยายผล

อันนี้คือคนที่สองที่จับกุมตัวได้นะคะ ค่ะ